เรายังตามให้อยู่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกจ่อยิงที่ศีรษะ

แล้วมือเนี่ยถูกจับใส่กุญแจมือมัดมือไพ่หลังเอาไว้
เอาศพไปทิ้งที่ท่อระบายน้ำนะครับ
จากนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของใครเป็นคนทำร้ายนะครับ
หรือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ศพของชายคนนี้นะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ
ลักษณะก็คือมีหนวดเครานะครับที่แขนเนี่ยมีขนขึ้นหนานะครับ
ผมที่ตัดเป็นลักษณะด้านข้างจะเกลียนนะครับแล้วก็ข้างบนตรงกลางเนี่ยจะยาวไปถึงท้ายทอยข้างหลังจนมัดได้นะครับ
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วมีรอยสักอยู่เต็มแผ่นหลัง
เป็นรูปเสือคาบดาบเป็นลายมังกรแล้วก็ใยแมงมุม
ใส่เสื้อผ้าลักษณะแบบนี้นะฮะ เสื้อยืดนะครับ
กางเกงลักษณะกางเกงกีฬาแขนสั้นแต่ว่าถ้าเปิดเสื้อที่แผ่นหลังเนี่ยจะมีลายสักลวดลายแบบนี้
เผื่อใครพบเห็นรู้จักนะครับติดต่อได้ที่สพชเมาที่นครศรีธรรมราช
ผู้ชายคนนี้นะครับหากใครเป็นเพื่อนนะหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเนี่ย
แจ้งข้อมูลให้กับตำรวจหน่อยจะได้หาเบาะแสเพิ่มเติมกันได้
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะฮะเพราะว่าในตัวของเขาไม่มีเอกสารประจำตัวอะไรติดตัวไว้เลยนะครับ
สภาพศพถูกใส่กุญแจมือไพร่หลังด้วยนะครับมีรอยกระสุนปืนซึ่งยังไม่ทราบชนิดอยู่ที่หน้าผาก
ลักษณะเหมือนถูกจ่อยิงระยะเผาขนหนึ่งนัด นี่เป็น จุดสำคัญของสภาพศพเลยนะฮะ
ตอนนี้คาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วันก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ ค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
ไปที่บริเวณท่อระบายน้ำทางเข้าสถานที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุษ
ชุดสืบสวนวันนี้ก็ลงพื้นที่นะฮะชุดสืบสวนสพชเมา
เพื่อไปหาเบาะแสหาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม จากการตรวจสอบสภาพศพเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
ข้อมูลที่คุณระวีการได้มาเนี่ยเบื้องต้นพบว่าผู้ชายเนี่ยนะครับที่เสียชีวิต
อยู่ในลักษณะในท่อน้ำเนี่ยท่อนบนอยู่ด้านในนะฮะท่อระบายน้ำ
ส่วนท่อนล่างลอยโผล่พ้นน้ำออกมานะครับ ออกมาที่บริเวณผิวน้ำลำคลองนะครับ
ตามร่างกายไม่มีบาดแผลชะกันอะไรนะครับมีแต่รอยกระสุนที่เจาะเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดนะครับ
ทางนิติเวชโรงพยาบาลมหาราชผ่าหัวกระสุนออกแล้วนะครับ
เพราะว่าต้องเอาไปตรวจสอบนะครับว่าเป็นกระสุนชนิดไหนแบบไหนอะไรยังไง
ตำรวจสพชเมาตอนนี้ตั้งไว้สามประเด็นนะครับเกี่ยวกับข้อสันนิษฐานต่าง
หนึ่งก็คือ ถูกอุ้มฆ่าจากที่อื่น เอาศพมาทิ้งที่นี่นะครับ
มาทิ้งอำพลางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการเกี่ยวข้องกับสิ่งของผิดกฎหมายนะฮะ
คุณระวีการถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับยังยืนยันว่าผู้ชายที่เสียชีวิตไม่ใช่คนในพื้นที่
เพราะหากใช่คนในพื้นที่เนี่ยลักษณะรูปร่างทรงผมแบบนี้ ต้องรู้จัก
ไม่มีนะแถวนี้เพราะไม่ใช่คนแถวนี้เพราะคนแถวนี้จะคุ้นหน้ากันหมดแล้ว
อันนี้ก็ไปดูกันแล้วมันจะไม่เห็นว่าเป็นคนแถวนี้เพราะรูปทรงตันตัดผมก็ไม่เหมือนกัน
คนแถวบ้านอะจะไม่มีแบบนี้ นั่นแหละน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
นี่เหมือนกับว่าเขาฆ่ามาจากที่อื่นแล้วก็มาทิ้งเอาไว้อย่างนี้
ชาวบ้านเนี่ยมีการหวาดระแวงกันไหมพูดกันไหมว่าเฮ้ยมันมามีเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง
เขาก็กลัวกันนั่นแหละเพราะว่าเออมันเพิ่งจะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานั่นน่ะ
ชาวบ้านเขาก็เออเขาก็กลัวกลัวลูกกลัวหลานของตัวเองจะ เป็นแบบนี้ขึ้นมา
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ฮะว่า
จากสภาพศพของผู้ตายนะฮะแล้วก็ดูจากทรงผมหรือว่าลักษณะต่างเนี่ย
จะเป็นชาวมุสลิมหรือเปล่า เพราะว่าไว้หนวดไว้เคราไว้ทรงผมลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ยนะ ฮะ อืมค่ะ
คุณระวีการก็เลยไปสอบถามกับผู้นำชุมชนมุสลิมท่าเรือที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งก็ทำให้ทราบว่าในชุมชนแล้วเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครหายตัวออกไปจากชุมชนนะครับ
ยังไม่มีใครหายตัวไปแบบผิดปกตินะครับ แล้วถ้าจะดูจาก ลักษณะของผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตนะครับ
เขามีรอยสักอยู่ที่แผ่นหลังเต็มเลยอย่างนี้นะฮะ
ท่านที่เป็นผู้นำชุมชนชาวมุสลิมท่าเรือนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวเราบอกว่า
ตามหลักแล้วชาวมุสลิมเขาห้ามสักลายตามร่างกาย นะฮะแต่ว่าคนนี้เต็มเลยแผ่นหลังนะครับ
แต่ ถ้าเป็นคนที่มีพฤติกรรมเกเรอยู่แล้วเนี่ย การสักลายอะไรพวกนี้เขาก็ถือว่า
เขาก็อาจจะศักดิ์ก็ได้ใช่ไหมเขาก็ไม่อาจจะไม่ได้ยึดข้อปฏิบัติอะไรพวกนี้นะครับ
มันก็พูดยากนะครับเราก็พยายามแกะรอยหาเบาะแสของผู้ชายคนนี้นะครับ
จากชาวบ้านในชุมชนต่างต่างในระแวกพื้นที่นะครับ เอารูปเอาหลักฐานอะไรไปให้ดูนะครับ
เท่าที่จะให้ดูได้หลายคนบอกว่าไม่คุ้นนะครับกับลักษณะรูปร่างของผู้ชายคนนี้
โดยเฉพาะทรงผมมันชัดข้างเกลียนตรงกลางเนี่ยยาวไปถึงไทยทอย
แล้วก็ผูกมัดได้มีหนวดมีเครา แต่ที่น่าสนใจก็คือมีวัยรุ่นคนหนึ่ง
บอกว่าเคยเห็นผู้ชายลักษณะคล้ายกับชายที่เสียชีวิตในท่อระบายน้ำ
แต่เห็นเมื่อประมาณปีที่แล้ว นะ รูปร่างตอนนั้นเขาท้วมผมอยากโศก
นครศรีธรรมราช คือคนนี้ ลักษณะท่าทางเขาเหมือนกับคนไม่สมประกอบ
แต่ไม่รู้จะใช่คนเดียวกับที่เป็นศพในท่อระบายน้ำหรือเปล่า
ไม่รู้คนนั้นมาเดี๋ยวเราเคยเห็นแป๊บเดี๋ยวนาน
เหลียวนี่ไม่ได้ออกไปนานไม่ได้ออกเกี่ยว อะ นานกี่ปีละ

ซึ่งซึ่งแวบๆผันนั้นคือคล้ายๆผันเตือครับคล้ายกับ
ว่าอยู่เมื่อคุณไม่ค่อยเต็มมันหรอวะ

มันหลางย่อยๆฉับๆเมื่อไม่รู้ไม่ซักมาไม่ทันได้เลยว่าซักไม่ซักแต่ว่านานเลย

ว่าฟูเหรอเห็นว่ามันปุ้มปุ้มมันยิก

ขี่รถเวฟถ้าไอ้ขี่รถฟีโน่กันแต่ว่าตัวนั้นมันรู้อย่างรู้เลยมามันมีอยู่คนนึงขี่รถฟีโน่
อืมแต่ว่าไม่มีเพื่อนไม่มี
ไม่มีไม่มียาเลยนี่เกี่ยวกับรถไปมา
ไปมา ขับเว้น ขับเว้นขนาดนั้น
ทีนี้พอเขาให้ข้อมูลนะครับว่าเคยเห็นคนลักษณะรูปร่าง หน้าตาลักษณะแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าเคยเห็นอยู่แถวนู้นแถววงเวียนหน้าสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช
ครับนี่ฮะตรงนี้ฮะคุณระวีการก็ไปเลยนะครับ
ตรงจุดนี้เลยนะครับ คือช่วงเย็นจนถึงค่ำเนี่ย
แถวนี้เนี่ยจะมีวัยรุ่นมาเยอะ เป็นวงเวียนนะฮะ ค่ะ
ตรงนี้นะฮะวัยรุ่นเนี่ยจะมาขี่จักรยานยนต์กันนะครับ
เที่ยวเตรอยู่แถวนี้มากันเยอะเลยนะครับ
คุณระวีการก็เลยไปสอบถามวัยรุ่นแถวนั้นหรือว่าผู้คนที่อยู่แถวนั้นนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นว่าเออเนี่ย รูปของผู้ที่เสียชีวิตในท่อระบายน้ำเนี่ย
ลักษณะแบบนี้รูปร่างหน้าตาท่าทางลักษณะสังเกตเนี่ย
เป็นแบบนี้เนี่ย คือคนในระแวกนี้เนี่ยบอกว่า
ก็เคยเห็นนะคล้ายนะคล้ายนะ ผู้ชายคนนี้ลักษณะแบบเนี้ย
นะเคยมาขี่จักรยานยนต์อยู่แถวเนี้ยแล้วเวลามาขี่เนี่ย
ชอบเร่งเครื่องเสียงดัง แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เขาเป็นคนที่ไหนบ้านอยู่ไหนแต่จะใช่กันหรือเปล่าเนี่ย

ข้าวแบบนี้แต่มันครับเอาเอาเอาเขา
เราไม่รู้บ้านลุงไหม นานแล้วไหมอะสีลุงเคย เราเห็นตั้งเดือนเป็นเดือนแล้วไม่รู้แต่เรารู้ให้เรานึกว่าเป็นใครนี่แต่นี่เราไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคุณพูด

ไม่ชุ่งอะมันอยู่ไม่ไข่ชุ่งพวกพวก

อีกคนนึงบางคนก็เห็นมาแบบโอ้โหเป็นปีแล้วก็มี
ก็เลยไม่รู้ว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะครับ
ถ้าชายคนที่เสียชีวิตเป็นคนเดียวกับที่ชาวบ้าน
เคยเจอแถวแถววงเวียนสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชจริงนะครับ
จุดตรงนี้จะห่างจากจุดที่เจอศพเกือบสิบสองกิโลเมตร

จะห่างกันแบบนี้นะครับ ตอนนี้ตำรวจสภ.ชะเมาบอกว่ากำลัง
รอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดอยู่นะครับแต่ระหว่างนี้ก็จะ
เบาะแสคลี่คลายคดีเพิ่มเติมไปด้วยเบื้องต้นคาดว่าคนร้าย
ต้องมีมากกว่าสองคน แล้วน่าจะเป็นคนที่รู้จักเส้นทางลัดใน
การเข้าออกผ่านไปยังจุดที่เจอศพด้วย คงใช้รถยนต์หรือว่า
รถกระบะเป็นยานพานะในการก่อเหตุอาจจะจับตัวเข้ามามายิง
ทิ้งแล้วก็ทิ้งน้ำหรือว่ายิงมาแล้วแล้วเอาศพมาทิ้งอำ
พลางตรงนี้นะครับ ก็เลยฝากนะครับว่าใครที่พบเห็นรู้จัก
ลักษณะท่าทางของผู้ชายที่มีรอยสักเต็มแผ่นหลังแบบนี้ ตัด
ผมข้างเกลียนนะครับสองข้างเลยนะฮะตรงกลางเนี่ยไว้
ยาวยาวไปถึงไทยทอยแล้วก็ผูกได้เหมือนมัดจุกเนี่ยติดต่อ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับสพชเมาหน่อยนะฮะ หรือว่าอาจจะไม่
รู้จักแต่เคยเห็นก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ ครับ นะคะ